แล้วจบกันแล้วเนี่ยมันจบกันด้วยดีไหม
ก็จบกันด้วยดีนะคะคือคุยกันได้ดีปกติ

ก็ไม่ได้คุยแล้วค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการทักกันมาก็ตอบปกติ ค่ะ

งั้นคู่แท้ของทัพทิมจะเป็นแบบไหน?
คู่แท้เป็นคนรูปร่างลักษณะดี
เป็นคนมีความเป็นลีดเดอร์คือผู้นำ

งานที่เขาทำจะต้องเป็นเอกหรือเป็นหนึ่ง
เก่งนำทัพทิมซึ่งเป็นคนขยันได้
ในสิ่งที่คือต้องร่วมงานอะคือถ้าเกิดคู่คนนั้นจะมาคู่คนที่เข้ามาจะมาชวนทัพที

ไปสนุกสนาน ไม่ใช่คู่คนนั้นจะแบบเอาหล่อมาล่อลวงหลอกลวง ถ้าคู่คนนั้นมามานะแบบมาเนียนๆเรื่องการงาน ไม่ใช่ ไม่ใช่ ร้ายเหมือนหนูเลย
แล้วก็ทำสุดท้ายรู้แล้วลุยกันจริง
คิดเห็นร่วมและมีส่วนร่วมแชร์

อันนั้นคู่แท้ อันนั้นคู่แท้แน่นอน

เอาละฉันจะใช้วิธีของเธอหา แฟนบ้างแล้ว ค่ะอ๋อ ทุกวัน

ชาวต่างชาติพาชวนไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย

เล่นตัวก่อนเล่นตัวก่อนเล่นตัวอีกปีนึงอีกปีนึง

เออชอบผู้ชายที่ คือ

ทำงานจะได้ดูแลเราได้จะได้ดูแลครอบครัวเขาได้
ครอบครัวเราได้อย่างเงี้ยเราคิดอย่าง นั้น อืม
เรื่องอื่นล่ะคะอุบัติหงอุบัติเหตุ
ไม่มีดวงอุบัติเหตุในการถูกกระทืบตาย
ถูกฆ่าตายถูกปาดคอถูก ตาย
ถูกช่างกระทืบถูกขี่ม้าตกม้าคะ

แต่ว่าเป็นจนเป็นจนหมอห้ามเรียนอะ
หมอบอกเบรกเถอะทัพทิมปวดหนักมากจนหน้ามันชาไปครึ่งนึง

เวลายิ้มอย่างเงี้ยขึ้นมาข้างหนึ่ง แต่ข้าง หนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งไม่ ขึ้น
แล้วก็เคาะเคาะแต่ไม่ได้ไม่รู้สึกเลย

แล้วก็เปลี่ยนยาแรง ขึ้นแรง ขึ้นหาหมอตลอดค่ะ หาหมอ ไหมอะ

เป็นโรคกรรมเพราะหนูจะอายุยืนแล้วจะอยู่กับสิ่งเหล่านี้นะ

คือทุกครั้งถ้าทัพทิมเป็นคนนับถือศาสนาพุทธ

ทุกครั้งที่ปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ไห้พระนั่งสมาธิ
ก็อุทิศให้กรรมอุทิศบุญให้เจ้ากรรมในเวร

หรือเอาพานดอกไม้ทูบเทียนกราบแม่ตามวาระ
แล้วก็ขอให้ขอให้ขอขมานกรรมแม่เป็นแม่ในชาตินี้
ขอคำมานกรรมต่อเจ้ากรรมในเวร

ที่เป็นแม่ของลูกอโหสิกรรมให้ลูกที
แล้วก็ให้พรลูกทีให้ลูกหายป่วยให้เจ็บ
ขอบารมีแม่คุ้มรักษาแล้วก็เป่าหัว
เชื่อดิเชื่ออาจารย์ดิแล้วจะดีขึ้น เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะ เป็นตั้งแต่อายุสิบห้าประมาณตอนนี้ก็เพิ่งอาทิ ทุกวันนี้หนูยังเป็นอยู่ไหม
ที่แล้วก็ยังเป็นอยู่ค่ะเวลาเป็นมากๆหูน้องข้างนี้จะดับ จะวิ้ง
เลยคือ คือโทรศัพท์ข้างนี้ไม่ได้ แล้วน้องทำไง

เหมือนไม่หาอย่างนี้ค่ะทำทุกอย่างที่เขาว่าดีทำทุกอย่างที่ที่มันจะเป็นตอนไหน
ตอนที่น้องเครียดน้องทำงานหนัก หาเวลาไม่ได้เลยไม่ ไม่ไม่แน่นอนเลย อยู่อยู่มา เลย
ถ้ามันเตือนนิดน้องกินยาดักไว้ทัน ไม่มีเตือนไม่เป็นกลางคืนไม่เป็นกลางวัน
เป็นเวลาไหนก็ไม่รู้เลยถูกต้องไหม อยู่ก็เป็น มันแบบอยู่ๆก็ อย่างเงี้ย อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นโรคเจ้ากรรมนายเวรหรือ
เจ้ากรรมในเวรแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เพราะมันไม่มีเวลาเป็นมันไม่ใช่หนาวไปแล้วเป็น
ไม่ใช่เย็นแล้วเป็นถูกต้องไหมมันเป็นเมื่อไหร่ก็ ไม่รู้เออ
พูดเหมือนคุณแม่เลยว่าเป็น โรค เจ้ากรรม นายเวรโรค เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมมติจะโดนก็คือช่วงที่ดวงอ่อน
คือต้องปฏิบัติกรรมฐานอย่างเดียวมันก็คือการกำหนดสมาธิให้มีดอกบัวดอกหนึ่ง
หมุนซ้ายหมุนขวาลอยเข้ามาที่หน้าผากลอยไปที่สมองลอยไปที่หัวใจ
ลอยตรงนั้นแล้วหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วเหมือนกับการทำสมาธิแบบสมถะกำหนดไง
เราก็กำหนดดอกบัวลอยไปที่หัวใจตรงที่เราปวดแล้วก็ให้มันหมุนซ้ายเร็วช้าไปเร็ว
แล้วก็ช้าขึ้นแล้วหมุนกลับอีกทางนึงแล้วก็เอามันออกมาที่หน้าผากแล้วก็ออกไปนอกเนี่ย

อาจารย์ฮะช่วงนี้ราศีไหนที่ป่วยเกี่ยวกับสุขภาพแล้วไปปฏิบัติธรรมมีโอกาสจะหาย
ราศีที่ป่วยแล้วไปปฏิบัติธรรมแล้วหายตรงนี้มีชาวราศีกุมอย่างอย่างทัพทิมเนี่ยหาย
เพราะพระหัสจรเป็นมรณะแปลว่าอะไร
พระรหัสจรพระรหัสบดีก็คือครูคือหมอคือหมอชีวกคือการรักษา
ไปอยู่ในเรือนมรณะถ้าตัวคนเกิดราศีกุมตอนนี้ไปปฏิบัติธรรม
ก็จะหายป่วยหายเจ็บจากโรคกรรมหรือโรคบางประการที่รักษาไม่หาย

ชาวราศีกุมถ้าในห่วงเวลานี้หนึ่งปีไปหาครูบาอาจารย์ที่ฝึกปฏิบัติกรรมฐานสมาธิปฏิบัติพลังจักรวาล
ในหนึ่งปีนี้ก็สามารถหายจากโรคป่วยเจ็บที่ไม่ใช่เกิดจากการรักษาทางการแพทย์ได้
โรคที่เกิดขึ้นแล้วเป็นอยู่จะหายฟะทุ่ง

คืองี้นะทัพทิมอายุระหว่างยี่สิบห้าปีถึงสามสิบสาม
ซึ่งก็อยู่ในช่วงนี้แหละ

แต่พอพ้นจากอายุ สามสิบสามปีสี่เดือนไปแล้วเนี่ย
ชีวิตจะรุ่งโรดมีความสุขมาก
จะเป็นเวลาที่จริงของชิดที่เป็นความสุขความสำเร็จ
ใครที่อาจารย์เคยเห็นนะคนอายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ทำเรื่องฟุตบอล
ทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เอาอะไรมาแข่งสมัยก่อน
เขาสามารถหาเงินได้สี่สิบห้าสิบล้านร้อยล้าน
แต่การเวลาหนึ่งมันก็จบมันก็ไม่มีอะไรเหลือเลย
แต่คนที่จะประสบความเร็จจริงได้เนี่ย
จังหวะแรกเลยนะสามสิบสามถึงสามสิบห้าแล้วก็สามสิบ
นี่คือช่วงของคนที่จะประสบความเร็จแล้วได้นัยยะได้เนื้อได้หนัง

นอกนั้นมันเป็นความความลวงมันเป็นสิ่งที่ล่อลวงให้แค่เราหลง
เช่นมีเงินแล้วไงแล้วมันก็เราทำให้เราหลงตัวเอง
ลืมไม่ประมาทเนี้ยแต่มึงเข้าใจไหม ค่ะ
มันยังไม่ถึงเวลามันใกล้แล้วทัพทิมก็ต่อสู้อีกนิดนึง
อยากจะถามเรื่องถ้าเกิดว่าหนูทำธุรกิจระหว่างประเทศ
สมมุติว่าทำผลิตอะไรแล้วส่งออก พอจะมีดวงธุรกิจด้านนี้ไหมคะ

ทิมก็รู้ว่า ตัวเองเนี่ยเวลาทำอะไรก็มีความจริงใจ

ถ้าตัวทัพทิมซึ่งอยู่ราศีกุม
ความที่มีลาหูเป็นเกษตราธิบดี

เพราะถ้าพิมเห็นว่าคนทั่วไปถูกหลอกมันไม่จริง
ของนี้คือของจริงและมีความเป็นองค์ประกอบของศิลปะ
วัฒนธรรมประเพณีที่เป็นของไทยนะ
อยู่ในผลิตภัณฑ์นี้อยู่ใน product อยู่ใน packaging อันนั้น ทำได้เลย
แล้วส่งไปนะทัพทิมจะเป็นคนที่สามารถประสบความเร็จคนหนึ่งเลยนะ
นี่ เห็นไหม ค่ะ

จริงทัพทีมมีมี plan จะทำอะไรบ้าง

แต่ว่าจะเป็นพวกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความงามเนี่ยแหละ
เพราะว่าจริงๆที่บ้านก็ทำเกี่ยวกับสวยๆงามๆ

ในปัจจุบันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันหายจากเมืองไทยไปเลยนะ

โดยเฉพาะต่างประเทศส่งไปต่างประเทศมันมี

ทุกวันนี้อาจารย์ยังเอาพวกน้ำอบปรุง
แต่หายากมากอาจารย์ต้องสั่งพนักงานเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในวังอะ
ปรุงให้แล้วเอามาผสมน้ำมนต์แล้วใช้อาบทุกวัน

เพราะมันหอมอันหอมแบบนุ่มนวล
มันไม่เหมือนไอ้ที่แบบข้างนอกตลาดตลาดทั่วไป

สุดท้ายค่ะทัพทีมฝากข้อคิด

ก็ให้ใช้ชีวิตให้มีสติมากค่ะ

มันไม่มีอะไรที่ฉาบฉวยแล้วมันอยู่ได้ยั่งยืน
ไม่ว่าจะการเป็นเน็ตไอดอลหรืออะไรก็ตาม
ก็ให้ระลึกรู้คุณค่าของตัวเราเองค่ะ
โดยเฉพาะผู้หญิงอยากฝากถึงน้องๆผู้หญิงด้วยนะคะ
อย่าลืมว่าเป็นผู้หญิงต้องมีคุณค่าให้กับตัวเองเนาะ

โชว์อะไรเยอะอะไรมากมายอะ
อย่าบอกสิเดี๋ยว สามีพี่ไม่เพลิดเพลิน มัน

เราจะรู้ว่าสิ่งที่ได้ทำไปเนี่ย

ก่อนที่จะโพสต์อะไรลงไปในอินเทอร์เน็ตค่ะ
ชอบจังเลยอะชอบเด็กคนรุ่นรุ่นนี้ที่มีความคิด
อันหนึ่งที่พ่อหมอลักษณ์บอกคือชีวิตคือการเรียนรู้
พอเรียนรู้เสร็จเนี่ยเรารู้ว่าอันไหนที่มันทำให้เราเข้มแข็ง
อันไหนที่ทำให้เราไปอีกทางหนึ่ง
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นจากทัพทิมคือ
ความเข้มแข็งจากการเรียนรู้ชีวิต

คุณผู้ชมฮะทุกวันนี้เราคิด คิดไปเร็ว

เราพยายามจะรีบสปีดเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
แต่วันนี้ดาวของเราในค่ำคืนนี้จะทำให้เห็นว่า
เฮ้ย บางทีเร็วไป คนก็ใช่ว่าจะเข้าใจเรา
หรือบางทีถ้าเราช้าไป เราก็ล้าไป
เราอยู่กับปัจจุบันแต่อย่าก็ทิ้ง
อย่าห้ามทิ้งอนาคตห้ามทิ้งสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น
เรียนรู้แล้วก็ต้องเข้าใจกับมัน
เพื่อความอยู่รอดในชีวิตปัจจุบันนี้ฮะ

อาจารย์ให้ของขังเพื่ออะไรวันหนึ่งจะนึกถึงอาจารย์
เหรียญราหูทรงครุฑนะหนู ขอบพระคุณค่ะ
เทพประจำตัวหนู แล้วนี่สีพึ่งเมตตามหานิยม เทพประจำตัวของทัพทิม

ดีใจที่ได้ดูดวงชะตานี้
เป็นหมอดูก็ไม่ใช่จะสนุกกับการดูดวงของทุกคน
ดวงชะตานี้วันนี้ยังไม่ได้มีอะไรอย่างที่อย่างที่จะนึกและคิดได้ว่าเป็นรูปร่าง
แล้ววันหนึ่งผมอาจจะตายจากโลกนี้ไป ในระยะเวลาไม่นานนี้
หรืออาจจะอยู่พอจะทันได้เห็น

ว่าดวงชะตานี้เนี่ย เป็นดวงชะตามาตรฐานที่หนังชุดเนี่ยเรื่องยาว
คือวันนี้ไม่ได้มีบทสรุปอะไรที่จะทำให้เป็นแผล

มันเป็นเรื่องที่แค่การเรียนรู้ชีวิต
เพราะดวงชะตาของทัพทิมมีราหูเป็นเกษตราธิบดีกลุ่มจุดเกิดเป็นเอกะนรเกณฑ์
ของคนที่จะมั่นคงคนหนึ่งในการอดีต
มีดาวพระราชดีเป็นปฐุมเกณฑ์พระราศีทรงศักดิ์ช่ำช้อย
มีสุขเป็นเกษตรอยู่ในราศีตุลพบสู่พระ
มีดาวจันทร์เล็งดวงชะตาซึ่งแปลว่าเป็นที่รักแห่งแม่
และเป็นคนที่เป็นที่รักของประชาชนและคนทั่วไป
เพราะฉะนั้นดวงชะตาที่มีมาตรฐานอย่างนี้เนี่ยเป็นโบราณนะ
เขาจะดูดวงเอาเป็นเลือกเป็นนางในเนี่ย
สถาปนาดวงชะตานี้ให้เป็นคุณเท้าทันทีเลยนะ
เขาจะเลือกดวงเพื่อเอาคัดคนจากสายตระกูลก่อนของคุณน้ำคุณนางที่เป็นบุตรีเข้าไปอยู่ในวังเนี่ย
เขาดูดวงนี้เขาเรียกเป็นคุณเท้าเลยนะคือคุณหญิงเลยนะ

ทัพทิมจะประสบความสำเร็จรุ่งโรศ
เพราะเธอมีตัววิริยะคือความขยันเป็นเครื่องประกอบไม่ได้นอนรอ

เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมทุกคนก็ดูตัวอย่างดวงชะตานี้
แล้วก็ไล่เลี่ยงกันไปว่าหลังสามสิบสามปีสี่เดือนชิดจะค่อยๆก้าวอย่างมั่นคงบนความสำเร็จ
ก็ขอให้ชาวราศีกุมสำเร็จอย่างทัพทิมครับ
ขอบคุณน้องทัพทีมดาวของเราคืนนี้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณที่ติดตามชมรายการทอล์กทะลุดาวค่ะ
จะกลับมาพบกับคุณผู้ชมในวันพฤหัสบดีหน้าเวลาสี่ทุ่ม
ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้างั้นพ่อหมอดูซิความรักจะเป็นแบบนี้ตลอดไป
หรือความรักจะดีขึ้นตอนไหนไหม?
มันจะชี้ชัดอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราต้องขอเขาดูนะคือลายมือ
เส้นนี้กับเส้นนี้แยกออกจากกัน
ความรักแบบสามีภรรยาบางทีเราก็บังคับเขาไม่ได้
เราก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง
แต่ณวันนั้นเราได้มีลูกกับคนที่เรารัก
แล้วก็ในที่สุดเราก็ได้ลูกเป็นของขวัญที่วิเศษที่สุด
อย่างน้อยเราก็ตอบลูกได้ว่า ลูกเป็นเด็กที่เกิดจากความรัก
คุณไปรู้ได้ไงว่ามีบุคคลที่สามเกิดขึ้นมา
ตุ่นผิดหวังกับความรักไหม

แต่ตุ่นผิดหวังที่เขา มีไอดอลเป็นใครตั้งหลายคน
ทำไมเขาเป็นไอดอลให้ลูกสองคนไม่ได้